คุณผู้ชมคะไปดูที่ระยองที่มีปัญหาจากเพื่อนบ้าน
ที่เปิดบ้านเป็นโรงเคาะเหล็กพ่นสีซ่อมรถค่ะแล้วก็ทำงานในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ทำให้เพื่อนบ้านที่อยู่ระแวกเดียวกันเนี่ย
ไม่ได้พักผ่อนเป็นอย่างนี้มานาน เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ
ผมไม่ได้ซื้อบ้านมานั่ง
ฟังพวกคุณทำอย่างนี้นะ หลายครั้งแล้วนะ ต้มรถอยู่ต้มรถอยู่
ผมผมไม่ยอมเลยนะ ถ้าเป็นเป็นอย่างนี้อีกต่อไป คุณคิดจะทำอะไร
ทำเลยกูไม่เกรงใจใครเลยอะ ไป
คุณผู้ชมดูสภาพก็แล้วกันนะคะถ้าถ้าเราอยู่ในในซอยนี้เอาอย่างนี้นะคะ
เราจะมีสภาพเป็นเหมือนคนที่อยู่ในคลิปหรือไม่

เสียงเบิ้ลรถ นะครับแล้วก็ตามด้วยเสียงเคาะ เออ
เพราะว่าเขาบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะเปิดเป็น พื้นที่ซ่อมรถ
เป็นโรงซ่อมรถมันก็จะมีกิจกรรมต่าง
เคาะสีเคาะเหล็กพ่นสีซ่อมรถเบิ้ลเครื่องร้องเครื่อง
ก็ต้องมีหมดอะใช่ไหมคะชาวบ้านถึงกับต้อง
เมื่อกี้นี่จะเห็นอีกคลิปนึงเนี่ยเดินรวมตัวกันมาเลย

ทนความรำคาญไม่ไหวเขาก็รวบรวมหลักฐานนะคะ
ไปแจ้งความที่สพปลวกแดงขอให้ตำรวจช่วยจัดการให้หน่อย
บอกว่าเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมตอน หกโมงกว่าๆเนี่ยบ้านหลังนี้
ซึ่งนายสมเกียจชันตบูรณ์เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
เคาะพ่นสีตัดเหล็กเปิดเครื่องเสียงด้วย
ชาวบ้านใกล้เคียงเขาก็เดือดร้อนรำคาญนะคะ

คุณนวพรบอกว่าเขากลับมาจากทำงานก็อยากจะพักผ่อน
แต่ปรากฏว่าได้ยินเสียงเพลงเสียงเคาะเหล็กดังมาก
แล้วมันไม่เท่านั้นนะคะมันมีกลิ่นสีด้วย
ก็เจอแบบนี้มา เจ็ดแปด ปีแล้ว
เพื่อนบ้านเองเนี่ยเคยรวมตัวกันแล้วไปคุยกับเขาแล้วนะ
แล้วก็ให้ตำรวจมาช่วยคุยด้วย
ก็บอกว่าจะปรับปรุงสักพักหนึ่งเดือนนึง

เนี่ยค่ะโอ้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านอยู่ไม่สุขเลยค่ะนะคะ
นายประธานินนะคะอายุสามสิบเก้าปี
ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่บอกว่าเคยไปคุยแล้วหลายครั้ง

เกรงใจกันหน่อยเพราะว่าทุกคนก็ต้องการพักผ่อน
แต่ต้องมาทนฟังเสียงเคาะเหล็กเสียงหินเจีย

เราก็ต้องรวมตัวกันไปแจ้งความดีกว่าประมาณนี้ครับ มันดังมาเรื่อยนะครับผมจากที่เราเคย เคยเข้าไปคุยกับเขาเนี่ย หลายครั้งแล้วนะครับผม สามถึงสี่ครั้งได้แล้ว
นึกว่าเขาจะลดลงมันก็เหมือนเดิม

เราก็ต้องรวมตัวกันไป
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกคู่กรณีมาสอบสวนนะคะ
เพื่อนบ้านที่เดือดร้อนก็เตรียมเดินทางค่ะ
จะไปต่อค่ะไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรม
เพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขในเรื่องนี้ค่ะ
โอ้ เจ็ดแปด ปีต้องอยู่กับเสียงแบบนี้นะคะ